คือเมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุการณ์ปะทะขึ้นระหว่างฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ตำรวจด้วยนะคะดูภาพพร้อมกันค่ะ

จริงแล้วเขานัดรวมตัวกันตั้งแต่สักประมาณช่วงบ่ายนะคะที่แยกราชประสงค์
งฆ์หลังจากนั้นเนี่ยลักษณะการเคลื่อนขบวนเนี่ยก็จะเป็นคาร์ม็อบนะคะ
จริงแล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจุดหลักตรงนี้ความวุ่นวายเกิดขึ้นก็คือบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงค่ะ
ประมาณใกล้เกือบหกโมงห้านาฬิกาห้าสิบนาทีตอนเย็นนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยปักหลักอยู่ค่ะแล้วก็มีการปาประทัดยักษ์ใส่รถตู้ของตำรวจที่จอดอยู่หลายคันนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ประกาศเตือนเป็นระยะบอกว่าอย่าทำลายทรัพย์สินราชการค่ะ
เหตุการณ์เริ่มชุลมุนวุ่นวายค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเริ่มเปิดปฏิบัติการเห็นไหมคะน้ำเนี่ยสาดน้ำยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็ยิงกระสุนยาง
สกัดกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นระยะระยะในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ตะโกน
ต่อว่าด้วยความไม่พอใจหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ป้อมตำรวจบริเวณกลางแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นของพื้นที่รับผิดชอบคือสอนอดินแดงนะคะแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งใกล้ๆกับห้างแถวๆฝั่งอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ก็คือป้อมตำรวจตรงนั้นจะมีอีกจุดหนึ่งปรากฏว่ามีการเผาค่ะคุณผู้ชม
นอกจากเผาแล้วนะคะเผาป้อมตำรวจแล้วคือยังมีการเผายางรถยนต์ด้วย
แต่ไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของฝ่ายไหนนะคะตอนนี้ยังไม่มีการระบุอย่างแน่ชัดค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเข้าประชิดพื้นที่แล้วก็พยายามที่จะเข้ามาดับเพลิง
เพื่อคือดับเพลิงเพลิงกำลังลุกไหม้ค่ะ
ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยแยกย้ายกันไป
แต่ก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนค่ะที่ตอบโต้กับเจ้าหน้าที่เป็นระยะระยะ
แก่นำสุดท้ายแล้วสักประมาณห้าโมงกว่าตอนเย็นนะคะ
ประกาศนะคะประกาศยุติการชุมนุมนะคะ
แก่นำจากกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมประกาศยุติ
แต่ถามว่ามวลชนเดินทางกลับทันทีไหมกลับหมดเลยไหมไม่ค่ะ
ยังมีมวลชนบางส่วนนะคะยังคงมีการปะทะกับตำรวจอย่างต่อเนื่อง
แล้ว พอมีการปะทะขึ้นก็มีการบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
คือเหตุการณ์มันเริ่มดำเนินมาตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
อย่างที่บอกไปคือเขารวมตัวกันที่แยกราชประสงค์นะคะ
แล้วก็มีการเคลื่อนขบวนแบบนี้ค่ะแยกออกเป็นสามจุดเป้าหมายคือ
จุดแรกไปที่บริษัทชิโนไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ไปทำกิจกรรมปราศัยบอกชัดเจนเลยว่าไม่เอารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
บริหารงานไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพ
นอกจากนี้ค่ะยังมีกลุ่มเฟมินิสต์นะคะก็มีการทำกิจกรรมโปรยหุ่นขนาดเล็ก
แทนผู้เสียชีวิตจากการที่ไม่ได้รับวัคซีนที่มีคุณภาพ
ค่ะพร้อมมีการติดรูปคุณอนุทินเรียกร้องบอกออกไปเถอะลาออกไปให้ถอนตัวออกจากรัฐบาลชุดนี้นะคะนี่คือจุดที่หนึ่งที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขามีการ
เชิงสัญลักษณ์ค่ะจุดที่สองที่มีการเคลื่อนขบวนไปนะคะ

หมายหลักคือบ้านของร้อยตำรวจเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ตรและสหกรณ์นะคะแล้วปักหลักตรงตรงข้ามซอยเลิศแก้ว
บ้านพักของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาค่ะ

แล้วมีกลุ่มผู้ชุมนุมฮิ้วศพจำลองมาด้วยนะคะ
มาวางไว้ใต้ทางข้ามแยก
แล้วร่วมกันชูสามนิ้วแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ขับไล่ตะโกนต่อเนื่องเลย
ให้พลเอกประยุทธ์ออกไป
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าออกไปนะคะ

หลังจากนั้นค่ะก็มีการเคลื่อนขบวนมาที่

แยกสามเหลี่ยมดินแดงฝั่งถนนวิภาวดีรังสิต
ตั้งใจจะมุ่งหน้าไปที่รหนึ่งทมรอ.

แล้วก็พลเอกประวิทย์ที่อยู่ในนั้นนะคะ
แต่ตำรวจควบคุมฝุงชนค่ะ

ตรงไปอีกหน่อยก็จะเป็นบ้านพักของผลเอกประยุทธ์

สุดท้ายค่ะก็มีการสกัดกั้นด้วยการ

ไม่ให้ขบวนเนี่ยเคลื่อนมวลชนไปได้นะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม

อันนี้เนี่ยคือทางคอนโดมิเนียมเขาฝากชี้แจงมา

คือเขามีการโพสต์มาแล้วก็แชร์ต่อบอกว่า
คอนโดตรงนี้ให้ตำรวจซุ่มยิงจากรั้วภายในคอนโด
คอนโดเองเขาฝากชี้แจงมา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้ตำรวจเข้ามาตั้งพลตั้งกองกำลังแล้วก็
ยิงประชาชน คือนิติคอนโดเองเนี่ยก็พยายามที่จะให้ตำรวจออกไปเชิญตำรวจออกไปนะเขาบอกเขาไม่ได้อยู่ฝ่ายไหน แล้วเขาเองนี่ค่ะคุณผู้ชมตอนที่ตำรวจยิงกระสุนยาง อืม อ่า
คอนโดเองเขาก็ได้รับผลกระทบแบบนี้เห็นไหมคะ
กระจกแตกทั้งบานเลยค่ะนะคะ
แล้วที่สำคัญคือการรวมพลรวมตัวกันวันนี้
แล้ว สิบห้า ที่จะถึงนี้คือก็มีมวลชนบางส่วนนะคะที่เข้าใจว่าเอ๊ะทางคอนโดเนี่ย ให้ตำรวจเนี่ยมาซุ่มยิงประชาชน
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะรวมตัวมาบุกคอนโดนี้

ใช่ค่ะเขาชี้แจงออกมาแล้วนะคะคือ
คือเขาเองก็สกัดออกไปเขาก็เชิญออกไป

เคอร์ฟิลล์เข้าไปเข้าไปของเมื่อวานนี้
ปรากฏว่าดูเหมือนจะซาลงซาลง
แต่ปรากฏว่ามันก็ยังมีเหตุการณ์คือกลุ่มผู้ชุมบางส่วนที่ยังอยู่เนี่ย
ก็วิ่งเข้าไปนะครับแล้วขยับเคลื่อนเข้าไป
เป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่อยู่เป็นระยะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือ
ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีได้
สถานการณ์กลับมาระอุอีกครั้ง
มีการประทะกันที่สามเหลี่ยมดินแดงฮะ

กลุ่มผู้ชุมนุมที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
เผากลวยจราจรนะฮะ
เพื่อให้เกิดกลุ่มควันเขาทำอย่างนั้นทำไม
คือคาดว่าเขาทำให้แบบว่าเกิดควัน
และเจ้าหน้าที่เนี่ยมองพวกเขาไม่เห็นนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถจีโน่
ฉีดน้ำเพื่อให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยร่นออกไป
แล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาออกมาเป็นระยะระยะด้วย
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ผลักดันผู้ชุมนุม
ผ่านด้านหน้าปปศนะฮะผ่านไป
แล้วก็ใช้รถน้ำจีโน่เคลื่อนที่
ดับไฟที่เขาจุดนะครับ
คือช่วงนี้เสียงความวุ่นวายเริ่มที่จะเบาลงเบา
ลงเบาลงเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมถอยไปอยู่บริเวณอนุสาวรี

แล้วก็ยังมีเสียงดังคล้ายพลุเนี่ยดังขึ้นมาบ้างนะฮะ
เป็นบางครั้งตรงแยกสามเหลี่ยมดินแดงแห่งนี้

สถานการณ์การชุมนุมเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางกลับเพราะว่าเข้าสู่ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์นะครับ
ห้ามออกนอกเคหาสถานตั้งแต่สามทุ่ม
เหลือเพียงร่องรอยความเสียหายแล้วก็เศษแก้ว
แล้วก็ซากที่มีการโดนเผาเท่านั้น
จากนั้นก็ได้เปิดการจราจรนะครับ

แล้วก็บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพื่อให้สัญจรไปมาได้
คุณผู้ชมครับ แนวร่วมธรรมศาสตร์
นัดชุมนุมอีกครั้งในวันนี้ฮะ

เขาบอกว่าบ่ายสามเขานัดกันจุดเดิมเลย
ตอนนี้เหมือนกับเป็นชัยสมรภูมิของเขาแล้ว
คือนัดกันตรงนี้อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วคราวนี้นะ

วันก่อนเจ็ดนะฮะแล้วก็เมื่อวาน
วันนี้เป้าหมายอยู่ที่ไหนรู้ไหมวัน นี้ชัดเจนนะ ที่ไหนฮะ
บ้านพักท่านนายกรัฐมนตรี

ที่ถนนวิภาวดีรังสิต
แล้วจะรวมตัวกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือหมู่บ้านทะลุฟ้า